ภารกิจค้นหาเฮลิคอปเตอร์ศูนย์หายของกองทัพอากาศพร้อมกับนักบินแล้วก็ช่างเครื่องในช่วงที่ผ่านมา
ถือว่าเป็นการระดมหน่วยกำลังรบของหน่วยรบพิเศษ สาม เหล่าทัพที่ไม่บ่อยครั้งนักนะครับ
เราจะได้เห็นกำลังชุดรบพิเศษปฏิบัติภารกิจร่วมกัน
เราจะไปติดตามการทำงานร่วมกันในครั้งนี้ในภารกิจพาลูกทัพฟ้ากลับบ้านครับ
หรือว่าจากสิ่งแวดล้อมว่ามีการตอบสนองจากสิ่งแวดล้อมหรือไม่ถ้ามีเสียงต่างๆไม่ว่าจะเป็นเสียงเคาะเหล็กก็ตามว่าเครื่องบินเป็นเหล็กอาจจะเขาอาจจะไม่สามารถส่งเสียงได้
ใช้การเคาะอะไรพวกนี้ก็ขอให้เราสังเกตเสียงให้ดี
อาจจะถึงหนึ่งกิโลเมตรแล้วเป็นพื้นที่สูงชันและเป็นหุบ
เพราะฉะนั้นพวกเราต้องสังเกตให้ละเอียดบริเวณนี้ว่ามีรอย ต้นไม้กระจาย
เกิดจาก โรเตอร์มันไปฟาดหรืออะไรหรือเปล่านะครับ ตรงนี้เราเราก็จะเดินลงมานะ
ถ้าอากาศปิดฮอขึ้นไม่ได้ช่วงบ่ายเราจะต้องเดินเท้าขึ้นแล้วก็อาจจะต้องไปนอนข้างบน
ภารกิจพาลูกทัพฟ้ากลับบ้านในการค้นหาเฮลิคอปเตอร์ของกองทัพอากาศ
ที่ประสบอุบัติเหตุตกบนเทือกเขาชะเมาตำบลพวาอำเภอแก่งหางแมวจังหวัดจันทบุรี
นับเป็นภารกิจที่สามเหล่าทัพระดมหน่วยกำลังรบพิเศษซึ่งเป็นหน่วยรบชั้นยอดของแต่ละเหล่าทัพ
ออกร่วมค้นหากำลังพลของกองทัพอากาศ
จากภารกิจนี้นับได้ว่าเป็นการผนึกกำลังและผนึกแสนยานุภาพของกำลังรบที่ผ่านการฝึกอย่างหนักของเหล่าทัพมาโดยตลอด
รวมถึงช่วยเหลือนักบินและเจ้าหน้าที่ที่ประสบเหตุอากาศยานตก
พาราชูทจัมเปอร์จึงมีความสามารถในการเอาตัวรอดการค้นหาและการรักษาพยาบาล
โดยใช้การเดินเท้าเข้าพื้นที่ในกรณีสภาพอากาศปิด
ความสามารถของคอมมันโดทัพฟ้านี้หนึ่งนายต่อหนึ่งทหารราบธรรมดาสิบนาย
และชุดนี้คือชุดแรกที่พบเพื่อนร่วมกองทัพของพวกเขาเป็นทีมแรก
ลีคอนกองพันลาดตระเวนนาวิกโยธินกองทัพเรือ
หน่วยรบที่สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้ถึงเจ็ดแบบ
สงครามนอกแบบการปฏิบัติการตรงหรือภารกิจลับ
การต่อต้านการก่อความไม่สงบ การต่อต้านการก่อการร้ายสากล
ลาดตะเวนในพื้นที่ยากลำบากและในการปฏิบัติพื้นที่ทุกสภาพ
การช่วยเหลือมิตรประเทศ การปฏิบัติการจิตวิทยา
สนับสนุนในการงานด้านอื่นการค้นหาช่วยเหลือผู้ประสบภัย
ปฏิบัติการได้รูปแบบทั้งน้ำฟ้าฝั่ง
และที่สำคัญพื้นที่เขาชะเมาคือพื้นที่การฝึกของกองทัพเรือ
ซึ่งหน่วยซิลรีคอนคอมมันโดของกองทัพเรือ
มีความชำนาญในพื้นที่เขาชะเมาเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว
เพราะเขาชะเมาหากเป็นเส้นทางปกติในทางการฝึก
ก็จะเป็นเส้นทางที่เดินง่ายที่สุดแต่ก็ถือว่าชันที่สุดเช่นเดียวกัน
แต่หากเดินออกนอกเส้นทางถือว่าเป็นเส้นทางที่อันตรายมากที่สุดเช่นเดียวกัน
ซึ่งกองทัพเรือจึงตัดสินใจส่งทั้งซิลและรีคอนเข้าระดมค้นหา
พลร่มป่าหวายหรือทหารรบพิเศษจากกองทัพบก
กองพันธหารพลร่มจากหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษ
ถูกร้องขอหลังจากต้องการกำลังสนับสนุน
ที่มีความสามารถในการปฏิบัติพื้นที่อันตรายและในสภาพอากาศปิด
และปฏิบัติการช่วยเหลือชีวิตแบบสุดระทึกขวัญ
ดำเนินภารกิจสุดลับและชั้นยอด
รวมถึงการรับงานอีกหลายอย่างที่ทุกคนไม่สามารถปฏิบัติการได้
คาดหวังของการทำภารกิจในครั้งนี้
คือต้องการให้ป่าไว้ปฏิบัติหน้าที่แบบโรยตัวและเข้าไปในพื้นที่
ทหารผู้กล้าแห่งหน่วยปฏิบัติการพิเศษ
ผู้ผ่านการฝึกมาอย่างทรหดก่อนจะเป็นกำลังหลัก
และการสนับสนุนปฏิบัติการทางทหารที่ท้าทาย
และทั้งหมดคือภารกิจของทหารหน่วยรบพิเศษ
และนี่จึงเป็นภารกิจของทหารหน่วยรบพิเศษจากกองทัพบกด้วยเช่นกัน
การปฏิบัติภารกิจของสามหน่วยกำลังรบพิเศษแบบเช่นนี้จึงมีให้เห็นไม่ง่ายนัก
ภารกิจพาลูกทัพฟ้ากลับบ้าน จึงเปรียบเสมือนภารกิจที่มีการปฏิบัติที่หลากหลาย
แต่มีเป้าหมายเดียวกัน แม้ภารกิจนี้จะจบลงด้วยความโศกเศร้า แต่พวกเขาก็ทำได้ดีที่สุดแล้ว
อริยโภจา ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน